ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านนี้ข่อยค่ะเป็นร้านข้าวต้มที่เป็นร้านข้าวต้มดังซะด้วยนะคะ
อยู่ตรงริมถนนพะหนโยธินปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ค่ะ
เป็นเจ๊เจ้าของร้านแล้วมีผู้ชายสองคนย้ำนะ
เดินเข้ามาเอาปืนจี้หัวแล้วเป็นยังไงต่อลองดูค่ะ
คุณผู้ชมภาพเนี่ยค่อนข้างอุกอาจมากเลยทีเดียวนะคะ
ลองดูนะคะอีกทีหนึ่งตัวผู้ก่อเหตุเดินมาใส่เสื้อ
ฮูดสีขาวแบบนี้มาถึงนะคะเห็นเจ๊เจ้าของร้านนั่งอยู่
แล้วเอาปืนจี้บริเวณด้านหลังของศีรษะเสร็จแล้ว
คุณผู้ชมมีภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุดด้วยนะคะจังหวะที่เขาเดินเข้ามา
แต่เขาไม่ได้มาคนเดียวอีกคนนึงที่เข้ามา
บอกก่อนคุณผู้ชมอายุยังน้อยทั้งคู่
คนนึงเนี่ยเป็นนักศึกษาอีกคนนึงเป็นเยาวชนค่ะ

นี่เป็นร้านข้าวต้มชื่อดังอยู่ริมถนนพหลโยธินนะคะ

อยู่เยื้องกับสารากลางจังหวัดตากนั่นเอง
โดยทางด้านของเจ๊เจ้าของร้านหรือว่าเจ๊โอ
ชื่อนางสาวประนีตโม้พวงนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มบาทเดียวแห่งนี้

คนร้ายเนี่ยเอาปืนจี้หัวเจ้าของร้าน
แล้วมีทั้งชิงกระเป๋าเงินกับตะก้าใส่เงินเหรียญไป
รวมทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด บาท
แล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าร้าน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงตีสามของคืนวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีนะคะ
แล้วก็เก็บข้อมูลไล่ตามกล้องวงจรปิด

สรุปเป็นคนใกล้ตัวเลยคุณ
นั่นคืออดีตพนักงานร้านข้าวต้มค่ะ

แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าตำรวจจะรู้
ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่เก็บข้อมูล
คุณรู้ไหมว่าเขาทำทีแบบโอ้โหแสดงละครดีมาก

เหมือนมาถามเจ้าของร้านด้วยความเป็นห่วง
คือคุณเป็นคนเอาปืนมาจี้แล้วชิงเงินไป
แล้วหลังจากนั้นทำมาทีมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เอ้าก็ที่ทำทีมาถามก็ตำรวจยังไม่รู้เลยว่าผมเป็นคนก่อเหตุ
จะได้รู้สึกว่าเราเป็นคนดีเราไม่ได้ทำ
ถูกถึงผมจะเป็นอดีตของพนักงานร้านนี้

ปรากฏค่ะมีคนมากระซิบตำรวจบอก
นั่นแหละคนก่อเหตุเป็นอดีตพนักงาน
ตำรวจไล่ตามกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าเขานี่แหละเป็นคนก่อเหตุ
คุณดูนะถึงแม้จะพยายามปิดบังอำพรางตัวเองยังไง
แต่ตำรวจก็รู้จนได้
สุดท้ายเจ้าตัวก็ต้องยอมรับแต่โดยดีแล้วค่ะ
นี่นายคนนี้คือนายโพอายุยี่สิบสองปี
อย่างที่บอกเป็นอดีตพนักงานอายุ ยี่สิบสอง และมาก่อเหตุกับเยาวชนอายุ สิบหก ปีค่ะ
เจ้าตัวบอกนะคะว่าเนี่ยแหมพอรู้ข่าวเป็นห่วงแต่เปล่าเลย

สุดท้ายการรับสารภาพบอกว่าผมมาติดค่าห้องพักเช่าห้องเอาไว้สามเดือน
ติดเงินมาห้าพันแล้วผมไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยต้องเอาปืนมาจี้ก่อเหตุแบบนี้
มาพร้อมมีดดาบยาวก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุ
เลือกเวลาตอนที่ร้านปิดเพราะผมเคย ทำงาน ผมก็รู้เวลาอยู่แล้วยังไม่ นานครับ
เพราะเจ้าของจะอยู่ตามลำพังเพื่อรอจ่ายเงินให้ลูกน้องค่ะ
ปืนที่ไหนมา เอาไปจ่ายค่าหอครับ ครับผม ไปจ่ายค่าหอ เป็นหนี้เขาเท่าไหร่ครับที่หอ ห้าพันแล้วเราทำงานที่ร้านนาน ห้าพันครับ
ค่ไหนละ ยังไม่นานครับ

ไม่นานอ๋อ Slow at all. Is this what you expected to come out here? แล้วไปเอาปืนที่ไหนมา Really start
คุณรู้ ไหมว่าต้อง ขอบคุณใครมากด้วยยังไม่นานครับ

เพราะว่าตอนที่ตำรวจเนี่ยระดมกำลังกัน

เขาทำทีมาที่ดิฉันบอกไงเดินเข้ามาถามมีอะไรรับมีอะไรอะไรอย่างนี้

ตำรวจครับตำรวจนี่แหละผมจำเสียงกับรูปร่างสันฐาน ก็ได้อืม
ผมรู้เลยว่าเป็นคนนี้ตำรวจก็เรียบร้อยเลยค่ะจับทันทีค่ะ
คุมตัวไปทำแผนนะคะแล้วก็ดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหา
ติดคุกอะคุณอายุยังน้อยอยู่เลยนะ อ้างว่าจะหาเงินไปจ่ายค่าเช่าห้อง
แต่ว่าวิธีการมันผิดไงครับไม่ควรทำแบบนี้นะครับ